พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวความเชื่อเกี่ยวกับร่องรอยของพญานาค
ส่วนใหญ่แล้วเรามักจะเห็นเป็นรอยมากกว่าเห็นเป็นตัวถูกไหมคะ
ซึ่งรอยที่ปรากฏอยู่ที่ต่างมันก็มีมากมาย
มีที่ไหนบ้างวันนี้รวบรวมมาให้ดูแล้วค่ะ
ในความเชื่อของคุณผู้ชม
เชื่อว่าพญานาคมีจริงหรือไม่
แต่ชาวบ้านบางพื้นที่เชื่อว่าพญานาคมีจริง
ซึ่งบางครั้งอาจจะมาในรูปแบบของรอยที่คล้ายกับรอยเลื้อยของงูใหญ่
วันนี้เราจะพาไปดูรอยประหลาดที่ชาวบ้านเชื่อว่าคล้ายกับรอยพญานาค
จะมีที่ไหนบ้าง ตามไปดูกันเลยครับ
เริ่มกันที่รอยประหลาดบริเวณใต้ถุนบ้านของชาวบ้านที่จังหวัดชัยภูมิ
รอยประหลาดที่ดูคล้ายรอยเลื้อยเป็นทางยาวและวนเป็นวงกลมแบบนี้
คุณผู้ชมเชื่อว่าเป็นรอยอะไรครับ
แต่ชาวบ้านเชื่อว่ารอยนี้เป็นรอยเลื้อยของพญานาค
โดยรอยนี้เกิดขึ้นที่บริเวณใต้ถุนบ้านเลขที่ ยี่สิบสอง หมู่ สอง บ้านวังกำแพง ตำบลชีบน
อำเภอบ้านเข้าจังหวัดชัยภูมิ
ซึ่งคุณป้าระวังมะเขียนเจ้าของบ้านเชื่อว่ารอยนี้คือรอยพญานาค
และก่อนที่คุณป้าจะพบรอยประหลาดนี้คุณป้าได้ฝันเห็นพ่อเฒ่าแม่เฒ่าที่เป็นญาติมานอนด้วยกัน
แล้วแย่งผ้าห่มกันไปมาพอรุ่งเช้าคุณป้าตื่นมาก็ได้พบกับรอยประหลาดนี่เลยล่ะครับ
ซึ่งครั้งแรกพบรอยเป็นวงกลมต่อมาก็มีรอยเพิ่มเป็นทางยาว
คุณป้าจึงได้นำดอกไม้ธูปเทียนมากราบไหว้ขอโชคลาภตามความเชื่อ
ต่อกันที่รอยประหลาดที่วัดศรีมหาโพธิ์ทองรัตนารามจังหวัดอุดรธานี

รัตนารามตำบลหนองนาคำ
อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
ที่วัดแห่งนี้ก็มีชาวบ้านพบรอยประหลาด
ที่คล้ายกับลอยเลื้อยของพญานาคเช่นกันครับ
อยู่บนผนังวิหารของพระเจ้าองค์ใหญ่
อีกทั้งยังมีรูปปั้นพญานาคพ่อปู่ศรีสุโธ
และแม่ย่าศรีปฐุมมาตั้งอยู่หน้าวิหาร
โดยรอยมีลักษณะเป็นรอยเลื้อยตามพื้น
ขึ้นจากผนังด้านนอกเข้าไปข้างในวิหาร
ชาวบ้านต่างก็เชื่อว่าเป็นรอยพญานาค
ก็เลยได้พากันมาจุดทูบเทียนกราบไหว้ขอพร
และขอโชคลาภกันอย่างคึกคัก
และสุดท้ายกับรอยประหลาดภายในบ้านของชาวบ้านที่จังหวัดนครพนม
รอยที่ปรากฏอยู่นี้ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นรอยพญานาค
ซึ่งปรากฏอยู่บนแผ่นกระเบื้องภายในบ้านเลขที่เก้าสิบห้าหมู่หนึ่ง
บ้านห้อมตำบลอาจสามารถอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม
โดยรอยจะเริ่มจากหน้าบ้านยาวไปถึงประตูหลังครัว
มีความกว้างราวยี่สิบห้าเซนติเมตรและยาวยี่สิบเมตร
โดยผู้พบเห็นคนแรกก็คือคุณทองใสเขาเล่าว่า
รอยนี้เกิดหลังจากน้ำท่วมขังเนื่องจากมีฝนตกหนัก
แถมรอยยังเกิดขึ้นตรงกับวันพระใหญ่ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนเก้าอีกด้วย
ซึ่งตามความเชื่อของคนโบราณเขาเชื่อกันว่าจะมีโชคใหญ่
โดยชาวบ้านเชื่อกันว่ารอยประหลาดนี้เป็นปฏิหารของพญานาค

เรื่องของ พญานาคนะมัน เกี่ยวข้องกับความเชื่อไง ไม่ธรรมดาใช่ อ่า
ก็ไม่ว่ากันนะคะหลายที่ก็จะมีร่องรอยต่างกันไปเดี๋ยวรอดู ต่อไปว่าจะมีรอยแบบไหนบ้างนะคะ ค่ะ งั้น